ให้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงท่าทางด้วยเพราะว่าแต่ละคนที่ไปสมัคร

ฉันจะยกนิ้วทำท่ายังไงเวลาไปหาเสียง

ดังนั้นให้คุณผู้ชมไปดูท่าประจำของแต่ละเบอร์กันหน่อยไหม

คุณวิโรธลักษณะอดีศรจากก้าวไกลเนี่ยนะฮะ
ยกเบอร์หนึ่งก็นิ้วเดียวคุณ
นิ้วเดียวชัดเจนไปเลย นะฮะส่วนเบอร์สองล่ะคุณ ค่ะ
พันโทยิงทิตารังสิตพลมานิกุล
อ่าก็ยกเลขสอง อ่าเบอร์สามเนี่ยแหละฮะ สู้
คุณสกลทีพัทยกุลค่ะคือตอนนี้ต้องชูแบบนี้แล้ว

ยกแบบโอเค เหมือนโอเคเลยแล้ว
ก็คล้องกับชื่อเป็นสกลทรีทรีที่แปลว่าสามนะฮะหมายเลขสี่นะฮะ

ธรรมดาคนสี่ก็สี่แบบนี้อันนี้กลางขนาดนี้เลย

หมายเลขห้าค่ะ คุณวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะนะคะ
หมายเลขห้าต้องเอียงแบบนี้ด้วยนะคุณ

คุณวิราชัยบอกว่าทำแบบนี้มันธรรมดาไป

เอียงแบบนี้เลยหมายเลขหกฮะพลตำรวจเอกอัศวิน
ขวัญเมืองนี่ก็แน่นอนมีห้าแล้วก็มีหนึ่งแต่เป็นหนึ่งนิ้วชี้เนี่ยนะฮะ นี่หมายเลขหกครับ ใช่ค่ะ ส่วนหมายเลขเจ็ดค่ะคุณรสนาโตสิตระกูลนะคะ
หมายเลขเจ็ดนี่ก็ชูแบบนี้

หมายเลขแปดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ชูแบบไหนนี่ฮะก็แปดธรรมดานะ

ใช่ค่ะส่วนเบอร์เก้าค่ะอันนี้หน้าใหม่นะคะ

อันนี้ชูแปลกดี

กับสี่แต่ติดกันเลยคุณนิ้ว

นะฮะหมายเลขสิบดรสุประชัยตันติคมเนี่ย

ส่วนหมายเลขสิบเอ็ดนาวากาตรีสิทาธิวารี

เมื่อกี้ที่เขาบอกไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแบบนี้นะคุณผู้ชม

คุณว่าเขาคิดกันตอนนั้นเลยไหม

เพราะฉะนั้นจะชูนิ้วในสิ่งที่ผู้สมัครกรทมไม่เคยชู

สมมุติเดินสายออกไปหาเสียงเนี่ยก็นี่อย่างนี้นะหมายเลขต่อไป สิบสอง ค่ะ คุณประยูนครองยศนะคะ สิบสอง นี่ เป็นไงฮะ นี่สิบสองข้างหนึ่งก็หนึ่งข้างหนึ่งก็สองก็เป็นสิบสองนะฮะ ส่วนหมายเลขสิบสามนะฮะคุณพิสารกิติเยาวมา ค่ะ
เราไม่ได้ท่ามาว่าจะชูแบบไหนนะฮะ
หมายเลขสิบสี่นะฮะคุณธเนธวงศานะฮะ

ปรีชาสันติเลิศสันทัศน์วาธีนะคะ

เวลาไปออกหาเสียงจริงคือต้องชูสลับกันใช่ไหม

ก็คือคุณจิ๊บสสิการวัฒนาจันทร์นะฮะ

ต้องเอียงออกนิดนึง เอียงออกนิดนึง

คุณอุเทนชาติพินโยหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ

ผมจะลุยปราบมาเฟียอิทธิพลมืดแล้วก็สวย

คุณอุเทนนะบอกคุณอุเทนได้เบอร์สิบเจ็ดมาเนี่ยคุณอุเทนโชว์นิ้วหน่อย คุณอุเทน อย่างนี้ได้ไหม
ผมไม่ไหว คือมันเยอะฮะผมไม่รู้จะโชว์นิ้วยังไงดี ไม่เป็นไรผมหาเสียงด้วยเลขแล้วก็ป้ายเอา นะฮะ มันมันเยอะเกินเงี้ย ค่ะ
ก็วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะ
มีสิบเจ็ดคนนะที่มาสมัคร
ชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าหลังตั้งแต่วันที่สามมีนาคมห้าหกมาจนถึงวันนี้เก้าปีแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เลือกตั้งผู้ว่ากัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้

ส่วนคนที่มาสมัครนะยังมีโอกาสมาสมัครกันอีกนะฮะ
เพราะว่าจะปิดรับสมัครผู้ชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครวันที่ สี่ เมษายน
ไม่แน่เราอาจจะมีหมายเลขให้เลือกมากกว่า สิบเจ็ด หมายเลขด้วยซ้ำ
รอติดตามชมกันนะครับ